ไปส่งลูกเขาจากขอนแก่นที่กรุงเทพ
น้องถูกข่มขืนใช่ไหม

น้องพูดกับสหวิชาชีพแบบนี้คุณผู้ชมอา
บอกว่าไม่รู้

รายละเอียดว่าไอ้ที่ไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น

อะไรที่ผสมไปแล้วก็ไม่รู้หรือเปล่า

ทุ่มหนึ่งเมื่อคืนพลวตรีพิศนุอุ่นหะเสรี

ในฐานะโฆษกตำรวจภูทรภาคสี่
ก็เปิดเผยกับทีมข่าวบอกว่า
ท่านผู้ประคับการตำรวจจังหวัดขอนแก่นเนี่ยนะ

รองผู้การแล้วกันขออภัยนะครับท่านรองผู้การ
ทีมสหวิชาชีพเข้าสอบปากคำเด็กหญิงอายุสิบสามหลังจากหมอบอกว่าอาการดีขึ้นจนให้ให้การได้แล้วเอาล่ะคุณผู้ชม เด็กหญิงอายุ
สามปีเนี่ยนะครับให้การต่อหน้าผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด บอกว่า ไม่รู้ และ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะน้ำแข็ง อืม เอา อ้าว เหรอ ยัง ไงอะอ้าว ราย ละเอียดทั้งหมดท่านนะครับท่านผู้การนะฮะ
จะแถลงข่าวอย่างละเอียดวันนี้บ่ายโมง
งั้นก็ทันข่าวเที่ยงอะสิ ทันทันทัน

และตามขั้นตอนของกฎหมายแล้วทำงานรอบครอบ
คุณผู้ชมคดีนี้นะย้อนนิดเดียว
ย่าย่ามาร้องทุกข์บอกเด็ก หญิงอายุสิบสาม แจ้งความนะ มันเป็นปีศาจมันเป็น ปีศาจ
บอกคน ขับ รถตู้ชื่อ ณเดชน์ ข่มขืน มอมยา แล้วเสียสติ นะครับ บ่ น้องคนอื่นบางทีก็ว่าผู้นั้นผู้นี้อยู่พอมาฮอดบัดนี้ ยามใดเพิ่นให้เบิ่งจัก
ระหว่างทางที่ จะพาจาก ขอนแก่นไปส่งหาแม่ที่หา พ่อที่กรุงเทพมหานครเนี่ย มันเป็น ปีศาจมันเป็นปีศาจมันก็แม่นมันก็เลย ซื้อ
ตุลาคม พอแจ้งความก็ส่งนะฮะ
เด็กหญิงเข้าตรวจที่โรงพยาบาลแวงน้อยขอนแก่นนะครับ
ผลตรวจเบื้องต้นตอนนั้นก็เยื่อพรมจันทร์ฉีกขาดเพื่อเยื่อพรมจารีนะฉีกขาด
ส่วนอาการเสียสตินะครับก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลขอนแก่น
ต้องให้ เขาเรียกอะไรอะ ต้องให้หมอทางด้านจิตเวชอะมาดูแล
ช่วงบ่ายโมงเมื่อวานครับพลตำรวจตรีอนุวัฒน์สุวรรณภูมินะครับ
ท่านผู้ประคับการตำรวจจังหวัดขอนแก่นนะฮะ
ก็ให้สัมภาษณ์บอกว่าสอบปากคำผู้โดยสารสิบสองคนที่อยู่บนรถตู้ณเดชน์
ที่ไปพร้อมกับเด็กหญิงอายุสิบสามปีน่ะ
สอบหมดแล้วทุกคนยืนยันว่าไม่เจอความผิดปกติ
ผู้โดยสารที่ลงรถตู้เป็นคนสุดท้ายก็ยืนยันว่า
ก็ส่งเด็กหญิงอายุสิบสามที่หน้าบ้านตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง

แต่ตำรวจเนี่ยจะทำงานรอบครอบไม่ต้องห่วงจะคลายข้อข้องใจ
ให้กับญาติของเด็กหญิงนะครับ

เอาล่ะโอ้โหอันนี้ นะฮะ โอ้จะพลิกก่อนเนี่ย

พอดูวันนี้มันเป็นอย่างหนึ่ง
พอมาตอนเย็นเปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ต้องตามข่าวยาวอย่าเพิ่งตัดสินอะไรทั้งหมด